น้องพลอยจะมีเมนูมาให้ทานด้วยใช่ไหมคะ?

เพราะว่าพลอยมีอาหารเหนือมาฝากกันนะเจ้า

จากร้านต้าตอนยอดอาหารเหนือค่ะ
วันนี้เราอยู่กับสาวเหนือแต๊ะที่ส่งตรงมาจากเจียงใหม่เจ้า
แต่ไม่ได้ส่งตรงมาแค่เจ้าของร้านสวยนะคะ
แต่มาพร้อมกับเมนูอาหารเหนือเหนือ
หน้าตาไม่คุ้นเคยหาทานยากยากกับเมนูอะไรคะพี่จอย
วันนี้ก็อยากจะนำเสนอเมนูหาทานยากนิดนึงคือข้าวกันจิ้น
ข้าวกันจีนหรือข้าวเงี้ยวจุดเริ่มต้นเป็นอาหารของชาวไทยใหญ่
และได้แพร่หลายไปทั่วภาคเหนือ
ซึ่งเป็นเคล็ดลับสำคัญของเมนูนี้
วัตถุดิบของข้าวกันจีนนะคะก็คือจะมีข้าวสวยแล้วก็เลือดเป็นเลือดหมูค่ะ
แล้วก็ตะไคร้ตะไคร้อันนี้คือเราเอามาไว้ดับกลิ่นคาวของเลือด
ตะไคร้จะช่วยดับกลิ่นคาว
หลังจากนำเลือดคันกับตะไคร้เสร็จแล้ว
ก็นำมาผสมกับข้าวสวยคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ห่อด้วยใบตองแล้วจึงนำไปนึ่งประมาณยี่สิบนาที
ก็จะได้ข้าวคลุกเลือดหมูที่ผ่านการปรุงสุกร้อนไร้กลิ่นคาว
แต่อบอวนไปด้วยกลิ่นหอมของใบตองแบบนี้เจ้า
ก็จุดเด่นของข้าวกันจินก็คือจะเป็นความหอมใบตอง
เวลานึ่งมาใหม่ๆอะค่ะ รสชาติมันก็จะเค็มๆมันๆค่ะ
ในส่วนของข้าวไปคลุกกับเลือดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะออกนวลๆหน่อย
ข้าวกันจีนแกะใบตองออกมาแล้วก็จะส่งกลิ่นหอม
กินกับกระเทียมเจียวและเครื่องเคียงอย่างหอมแดง
พริกแห้งแตงกว่าหมูยอแคบหมูที่ใส่มาอย่างจัดเต็ม
บอกเลยอร่อยครบเครื่องแน่นอน
ว้าว เสร็จแล้วเจ้าข้าวกันจิ้นลำแต๊ะๆค่ะ

กันจีลำแต๊ตอนนี้ยกมาเสิร์ฟผ่านทางหน้าจอไทยรัฐของเราแล้ว
นะคะคุณผู้ชมค่ะคือจะบอกว่าข้าวกั้นจี๊ดเนี่ยนะจริง
เป็นอาหารของชาวไทยใหญ่มันมีหลายชื่อมาก
ไม่ว่าจะเป็นข้าวเงี้ยวนะคะหรือว่าจะเป็นจิ้นส้มเงี้ยวนะคะ
เพราะว่าเขาใช้ใบตองห่อเหมือนห่อแหนม
ก็เลยเรียกว่าจิ้นส้มเงี้ยวจิ้นส้มแปลว่าแหนมไม่งงนะ
ดูผ่านเนี่ยถ้ามองผ่านเชอรี่คิดว่าเป็นข้าวคลุกกะปิคล้ายเลยนะ คล้ายๆแต่ว่า
แตกต่างกันนะคะแต่วิธีการกินเนี่ยไม่ต่างตักเข้าปากแล้วกินได้เลย ไม่ใช่
เครื่องเคียงเครื่องเคียงมันต่างกันนิดนึง อ่าเครื่องเคียงต่างกันอะข้าวกั้นจีนเนี่ย

คือเลือดหมูเอามานวดนวดกับข้าวเลือด
ไม่ใช่เลือดหมูเจ๊เลือดหมูเลือดหมูนะ
แล้วก็ทานกับเนี่ยค่ะ ขอเป็นภาษาเหนือขอเป็นภาษาเหนือ
กินกินกับกระเทียมเจียวนะเจ้า
ตอนพลอยกิน อะเนี่ยเขากำลัง

นวดเลือดกับตะไคร้เพื่อไล่ความคาวออกไป
คือมันไม่ได้แบบน่ากลัวแบบว่าเป็นเลือดเป็นก้อนเหมือน
พอทำเสร็จแล้วนี่เขาจะห่อใบตอง
นี้นะคะกลัดให้เรียบร้อยแล้วนำไปนึ่ง
พอหลังจากนั้นพอมันสุกหอมออกมาแล้วเนี่ยค่ะ

พอจัดใส่จานเสร็จแล้วนะคุณผู้ชม

ต่างๆของโปรดเชอรี่เลยก็คือแคบหมูนะ คะ ค่ะค่ะ ค่ะ
หมูยอหอมแดงแก้เลี่ยนนะคะ
แตงกวารวมไปถึงพริกคั่ว
กล้องกลับมาแล้วพลอยกินสวยๆนะอะหนึ่งสองสาม สวย เหมือนว่าพระเอกกำลังมองเราอยู่แล้ว ไม่เคยกินสวยเลย อร่อยไหมอะ

กล้องอะเคี้ยว นิดนึงเขินนิดนึงอร่อยไหม เขินเขินหน่อยเขินหน่อย สาว

ร่อยยังไงเล่าให้ฟังหน่อย ถ้าจะกินให้ได้อรรถรสอันนี้คือบอกคุณผู้ชมนะว่าล้างมือแล้ว

คือพริกคั่วเนี่ยจริงไม่เผ็ดอุ๊ยเผ็ดอะ

น่าทานจริงราคาแพงไหมคะจานนึงเนี่ย

คือถ้าตามบ้านพลอยเนี่ยสามสิบสี่สิบบาท